เรื่องของเทคโนโลยีความจริงก็เป็นเรื่องใกล้ตัว

เรื่องของสินค้าชุมชนกันบ้างดีกว่า
เป็นการเพิ่มการกระจายรายได้

เขาก็เลยมีการคิดระบบมาระบบหนึ่ง
นั่นก็คือการบริหารจัดการณจุดขาย
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมนำร่องแล้วด้วยที่จังหวัดสุพรรณบุรี

จากคุณกนกรัฐโกวิชัยค่ะ
ผ้าทอพื้นเมืองลายโบราณที่มีเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นนี้
เป็นสินค้าของชุมชนบ้านสระบัวกรรม
ตำบลหนองมะค่าโมง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี
ในการสั่งสินค้าส่งไปยังลูกค้า
เพิ่มช่องทางการแข่งขันและสร้างรายได้ให้กับชุมชน
เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนสั่งซื้อสินค้า
หรือว่าการจัดจำหน่ายนะคะซึ่งหลังจากนำเข้ามาใช้แล้ว
ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและรายได้ให้กับชุมชนค่ะ
จากเดิมที่มีรายได้อยู่ที่หลักหมื่นบาท
ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็นหลักแสนบาทต่อปีแล้วค่ะ
เพื่อให้ร้านค้าชุมชนสามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิตอล
ในการบริหารสต๊อกสินค้า จำหน่าย การลงทะเบียนสมาชิก

ช่วยลดภาระและต้นทุนในการจัดเก็บสต๊อกสินค้าของร้านค้าชุมชน
ทางชุมชนสามารถที่จะสั่งสินค้าหรือสั่งวัสดุอุปกรณ์
จากผู้ประกอบหรือผู้ประกอบการเนี่ยสามารถสั่งมา
เพื่อมาจำหน่ายให้กับชุมชนได้นะครับ
แล้วก็สามารถปรายศนีย์เราเนี่ยก็สามารถที่ จะนำสินค้าที่ ที่สั่งสั่งมาจาก
ที่ประชาชนต้องการสั่งซื้อเนี่ยเอาไปส่งทางปรายศนีย์
อดคล้องกับแนวคิดของรัฐบาลที่ต้องการยกระดับสินค้าชุมชน
เพื่อให้คนในชุมชนนำสินค้าออกมาขายสร้างรายได้เพิ่ม
มีช่องทางการแข่งขันกับตลาดได้

โมเดลพัฒนาเศรษฐกิจของรัฐบาลให้เป็นเศรษฐกิจใหม่
มีรายได้สูงภายใน ห้าถึงหก ปี
โดยการปรับเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจ
ไปสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม
ครัวเรือนที่อยากจะเริ่มทำมาค้าขาย
ความสำเร็จมันเริ่มมีสัญญาณที่ดีออกมาแล้ว
เนื่องจากทุกหมู่บ้านที่ผมไปเยี่ยมเนี่ย
ชาวบ้านมีความตื่นตัวนี้น่าจะถือว่าเป็นความสำเร็จส่วนหนึ่งแล้วนะครับ

การรวมกลุ่มกันในชาวบ้านซึ่งเราเห็นทุกหมู่บ้านเลยนะครับ
ประชาชนเริ่มที่จะรวมกลุ่มกัน

แล้วก็เพื่อที่จะให้มีคนทำนะครับ
แล้วเราก็ได้เห็นหลายหมู่บ้านมีผู้นำชุมชน
ซึ่งเดี๋ยวนี้กลายเป็นคนหนุ่มคนสาวอายุยี่สิบกว่า

โครงการนี้จะใช้ศักยภาพของบริษัทปรายศนีย์ไทย
ที่มีสาขาอยู่ทั่วประเทศกว่า ห้าพัน แห่ง
และมีเครือข่ายการขนส่งมากกว่า สี่ร้อย เส้นทาง
วบคู่กับโครงการวางเครือข่ายอินเตอร์เน็ตความเร็วสูงหมู่บ้าน
หรือเน็ตประชารัฐกว่า สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย หมู่บ้าน
การดำเนินโครงการแบ่งออกเป็น ห้า ระยะ
คือระยะที่ หนึ่ง คัดเลือกและพัฒนาร้านค้าชุมชนต้นแบบ
เพื่อติดตั้งอุปกรณ์การบริหารงานณจุดขาย
จำนวนไม่น้อยกว่า สองร้อย หมู่บ้านทั่วประเทศ
ระยะที่ สอง ขยายผลการติดตั้งอุปกรณ์การบริหารงานณจุดขายกว่า หมื่น หมู่บ้านทั่วประเทศ
และระยะที่ สาม ถึงระยะที่ ห้า พัฒนาโครงการสู่ความยั่งยืน
โดยจะขยายผลการติดตั้งระบบงานให้ครบทั้ง สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย หมู่บ้านทั่วประเทศ
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน